คิดว่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบจะมีแรงมานั่งอ่านข่าวแบบนี้ไหม
โอ้ต้องถามเจ้าของไทยรัฐว่าเขาจะให้อยากให้อ่านไหม
คุณจะมีแรงไปปีนต้นมะม่วงเก็บมะม่วงกินไหม

ใช่ไหมฮะมีคุณยายท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบปีนต้นมะม่วงเป็นชีวิตจิตใจ
แต่ลูกหลานบอกว่าเป็นห่วงยายเอ้ยอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
กลัวจะตกลงมาลูกหลานไม่อยู่ชอบแอบปีนต้นไม้
คุณผู้ชมหลานแอบถ่ายคลิปมาฟ้องไปดูครับ
เนี่ยขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย อายุเท่าไหร่ อายุห้าขวบ
ไหนบอกจะลงแล้วไง โอ้โหแปดสิบแล้วนะย่า ลงมาเลยเดี๋ยวจะจะโค่นแล้วไอ้ต้นเนี้ย

ค่อยลง
จริงอะ ย่าอาจจะอยากกินมะม่วงอะเนอะมันเปรี้ยวปากอะเนอะ
ก็เลยปีนขึ้นไปคิดว่าตัวเองแข็งแรงอยู่ไง

ปีนต้นมะม่วงไหวเรานี่โอ้ยปวดหลังแทนแล้วเนี่ย
หลานก็มาถ่ายคลิปให้คุณย่าลงมาอะไรแบบนี้
จริงคุณย่าเขาแข็งแรงน่ารักดีแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงเนอะ

ก็เลยอัดคลิปแบบนี้คุณย่าอายุเจ็ดสิบแปดแล้วคุณผู้ชม

แข็งแรงมากปีนกระฉับกระเฉงทีเดียว
แค่วคร่องว่องวัยแต่หลานเขาเป็นห่วงก็เลยแบบเนี่ย
อาจจะไปอะไรคุณย่านิดนึงนะฮะแล้วก็จะให้ลงมานะ
จริงแล้วคุณย่าสุขภาพดีแข็งแรงมากคลิปนี้
หลานเขาก็แอบไปถ่ายแล้วก็ไปโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าย่าชื่อย่าฟื้นแต่บางทีคุณย่าก็อาจจะดื้อไปหน่อย
ปีนต้นไม้บ่อยตอนคนไม่อยู่บ้าน
กลับมาพอไม่เจอนู่นไปอยู่ต้นมะม่วงอีกแล้ว
ที่ถ่ายเอาไว้จะเอาไปให้คุณพ่อก็คือลูกชายของคุณย่าดู
คือเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงจนไม่รู้จะทำอย่างไร
เพราะคุณย่าชอบแอบไปปีนต้นไม้

มะม่วงอันนี้มันออกดอกออกผลเยอะนะฮะ
แล้วก็มันก็อยู่ยืนต้นแบบนี้ก็เลยไม่ได้ตัดนะฮะ
แต่คุณย่าเองก็ชอบไปตัดกิ่งลกแล้วก็ทำทางให้ตัวเองปีนขึ้นไปได้

แต่เขาบอกว่าที่ที่ต้องถ่ายคลิปคือ
อยากจะห้ามไม่ให้ย่าปีนเนี่ย
กลัวคุณย่าตกลงมาแล้วก็จะไม่ปลอดภัย
สุดท้ายก็ต้องหันไปให้คุณย่าไปปลูกผักแปลงเล็กเอาไว้เก็บแทน
จะได้แบบปลอดภัยมากกว่าอะไรแบบนี้นะฮะ

จริงอยากถามคุณย่าคุณย่ากินอะไรเป็นอาหารประจำวันเนอะ

น้ำพริกปลาทูผักต้ม

และอายุยืน อายุเจ็ดสิบแปดยังปีนต้นมะม่วงได้

เดี๋ยวจบรายการเราไปจกน้ำพริกกัน